เป็นเรื่องตำรวจยิงตำรวจ
โดยดาบตำรวจยิงพันธุ์ตำรวจโทมีศักดิ์เป็นพี่เขย

ซึ่งสุดท้ายตำรวจก็สามารถไปควบคุมตัวได้
กำลังเล่นพนันไฮโลกันอยู่เลย
คาดว่าปมสาเหตุการยิงครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากเรื่องของมรดกนั่นเองนะคะ
กรณีที่พันตำรวจโทอำนาจคุณยศยิ่งอายุ สี่สิบแปด ปี
สารวัตรป้องกันและปราบปรามตำรวจภูทรอุ้มผางที่จังหวัดตาก
ดาบตำรวจสุวรรณแสนวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ค่ายพระเจ้าตากเนี่ยนะคะ
ใช้อาวุธปืนเป็นปืนพกเก้ามิลลิเมตรยิงท้ายทอยจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านพักเลยที่หมู่หนึ่งตำบลอุ้มผางที่จังหวัดตากนะคะ
แล้วก็มีการขอกำลังสนับสนุนเป็นเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตชดที่ สามสิบสี่ ค่ายพระเจ้าตาก
แล้วตอนที่ขอกำลังเนี่ยนะคะต้องเสี่ยงเลยเอาฮอเนี่ยขึ้นบินฝ่าความมืด
นำร่างไปส่งโรงพยาบาลแม่สอดคุณหมอก็นำเข้าผ่าตัดเป็นการด่วนนะคะ
เพราะว่ากระสุนเนี่ยฝังในศีรษะ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุค่ะ นี่แหละ คือดาบตำรวจสุวรรณ
เป็นน้องภรรยาของผู้บาดเจ็บหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการนำกำลังติดตามจับกลุ่มตัวจนไปเจอคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ตอนที่หลบอยู่ในงานศพในหมู่บ้าน ตอนนั้นตำรวจเข้าไปเจอกำลังนั่งเล่นไฮโลอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
อยู่ห่างจากจุดที่ก่อเหตุประมาณนักสองกิโลเมตรเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็สอบ
สอบก็ทราบว่าที่ผ่านมาสองคนมีปัญหาทะเลาะกันมาตลอด
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่มีการยิงกัน
ครั้งแรกเป็นการยิงขู่จากปมมรดกที่ทางพ่อแม่ฝ่ายหญิง
แบ่งให้ทั้งนายดาบแล้วก็ภรรยาสารวัตรคนละแปลง

แต่ทีนี้ค่ะดาบตำรวจสุวรรณขายที่ดินแปลงนั้นน่ะ
ให้กับพี่เขย ในราคา หนึ่ง ล้านบาท
ตรงนี้นี่แหละถือว่าเป็นชนวนเพราะว่าทางดาบตำรวจสุวรรณก็คิดว่า
ถ้าเกิดฉันไม่ขายให้พี่เขยเนี่ยนะฉันขายให้คนอื่นเนี่ย
จะได้ราคาดีกว่านี้ได้ราคาถึงหนึ่งล้านแปดแสน
คือกำไรเพิ่มมาอีก แปดแสน บาท แล้วก็หาว่าการที่
พี่เขย ซื้อล้านหนึ่งเนี่ยโดนกดราคา รวมถึงดาบตำรวจสุวรรณก็ยังมีปัญหาครอบครัวนะคะ เพราะว่าเพิ่งหย่าร้างกับภรรยา มีลูกลูกชายหนึ่งคน
ตอนแรกก็เอามาเลี้ยงค่ะแต่ว่าภายหลังเนี่ย
ภรรยาก็มาชิงลูกไปก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้
ส่วนวันที่เกิดเหตุดาบตำรวจสุวรรณก็กลับจากงานเลี้ยง
ตอนนั้นก็ดื่มมาจนเมาค่ะเข้ามาถึงที่บ้านพันตำรวจโทอำนาจ
โต้เถียงกันจนเกิดเป็นการเป็นเป็นการยิงกันเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนอาการพันตำรวจโทอำนาจตอนนี้ก็ยัง ห้าสิบ
หมอบอกว่ายังผ่าตัดไม่ได้นะต้องเติมเลือดอยู่ตลอดเลย
แล้วก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดตอนนี้เนี่ยนะคะ
ภรรยาของผู้บาดเจ็บก็ยังเฝ้าดูอาการอยู่
คนที่ก่อเหตุก็คือน้องชายของตัวเองยิงสามีตัวเองนะฮะ
สิ่งที่เราคุยกันอยู่บ่อยก็คือเรื่องของการที่ตำรวจ
ซึ่งมีอำนาจในการพกปืนเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้น
เกิดความเครียดหรือว่าเกิดอาการคุ้มคลั่งเกิดขึ้นเนี่ย
มันก็จะส่งผลกระทบแบบนี้นี่แหละนะฮะก็คือถ้าไม่ทำร้ายตัวเอง
คนที่อยู่ใกล้ชิดคนรอบข้างหรือว่าใครก็ตามก็ไม่รู้
ก็พร้อมที่จะเป็นเหยื่อของกระสุนที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ